สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ อ้าว
พบกับสแตม โอ้โห สแตม เชิญครับสแตมครับ
แซมขำทำไมคะ
ทำไมเป็นสแตม
เธอจะนึกขึ้นได้ว่า เคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอตลอดมา ให้เธอสัมผัสความคิดที่
ไว้ อาจไม่เห็นได้ด้วยตา ฉันจะฝากเอา ไว้ อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า เลือกเลยจ้ะ
มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ

ก็หลังจากที่คุณแม่ปล่อยข่าวเรื่องนางเอกปากร้ายไม่ยอมจูบกับตุ๊ดไป
ข่าวก็เอาไปเล่นกันตามต่างนานา
ปรากฏเมื่อคืนหนูก็นอนไม่ได้หลับไม่ได้หลับไม่นอนเลยคุณแม่
เรามีจิตใต้สำนึกในการนอนไม่หลับขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วยังไงแล้วยังไง นอนไม่หลับปรากฏเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
ในโซเชียลมีแต่คนติ้งติ้งติ้ง

ปรากฏว่าคุณพี่สแตมเขาบอกว่านี่เขาบอกว่า
ว่าเรื่องวงในขอให้ถามผมครับ นี่ เรื่องวงในขอให้ถามผมครับหมายถึงว่า

นี่คือเป็นเขาเหรอ ไม่เรื่องของ
อนน้องจะมีความสาว อะไรแสดงว่าเป็นสาว
ชีวิต เออสแตม เป็นศัตรู
ดีกว่าค่ะ อะไร เราอะคดีเยอะนะเราอะ
เพื่อพี่ม้าฉันไม่ไป คือ พี่ม้าไม่มาก็เหมือนมา
พูดถึงทุกวันคิดถึง รู้

แล้วไม่รู้เหรอที่ฉันไลน์มัน ไม่ไปไหนไปไหนมา
ฉันก็ไปของฉัน ชีวิตนางสบายนางไปเกาหลี

ที่สุดที่สุดจริงเหรอเห็นแล้วให้ดูลูก
แต่อีกกี่เดือนกว่าจะลงเข้าที่ โอ้ย
แล้วคุณแม่จะงดไปอีกกี่เดือนคะที่จะไม่ไปค่ะ?
ก็อีกทีก็เมษาเยอะมากเพราะว่าช่วง
งดไปเมษาตอนนี้หมอหมอต้มโบท็อกมาให้ดื่มแล้ว

ไม่ช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบว่าเขาจะหยุดเยอะ
เพราะว่าใกล้ตุดจีนไงเขาจะหยุดยาวมาก
ก็เลยแบบว่าเราก็พักผ่อนนิดนึง
ฮะทำไมฮะไหนดูสิ เดี๋ยวสิอ่านข่าวข่าว
ฟังข่าวเรื่องแรกตอนนี้ก่อนนะครับกรณีของโจรปล้นทองนะครับ

กรณีของโจรปล้นทองนะครับสั่งเอ็กซาเรย์ทุกพื้นที่นะครับ
ป้องกันการเพ่นออกนอกประเทศนะครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้นะครับวันที่สิบหกมกราคมนะฮะ
ที่ชายแดนด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่ง
พันเอกประสานนะครับเห็นประเสริฐ
ภูมิครับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่
แล้วก็พันตรวจเอกสังคมตัดโสนะครับ
ท่านเป็นกับการด่านกองตรวจคนเข้าเมืองตาก
ได้มีการสั่งระดมเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงนะครับ
ประกอบด้วยตรวจคนเข้าเมืองสุรกากรทหารเฉพาะกิจ
กรมทหารราบที่สี่และฝ่ายปกครอง
เข้าไปตรวจเข้มบุคคลผ่านแดนนะฮะเข้าออกอย่างเข้มงวดเลยทีเดียว หลังจากที่พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดานะครับผบตร บอกว่า
เป็นเส้นทางหลบหนีข้ามไปยังประเทศเมียนมาได้

ทางสะพานข้ามสะพานมิตรภาพแล้วเนี่ยนะฮะ

ตรวจตามท่าเรือแล้วก็ท่า ทางออกธรรมชาติ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นริมแม่น้ำเมยหรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับ
ในบริเวณที่เชื่อว่าคนร้ายนั้นน่าจะหลบออกไปได้นะครับ
นอกจากนี้นะครับยังมีการส่งชุดสายสืบไปซุ่ม
เพราะเกรงว่าคนร้ายนั้นอาจจะไปปะปะปนนะฮะ
ไปกับนักเสี่ยงโชคแล้วก็ออกไปนอกประเทศ

เฉพาะคนดูอย่างพวกเราเป็นคนดูข่าว
เขาก็ดูข่าวได้ไหม เขาก็ดู อ่า

นะหมายความว่าวันวันหนึ่งมอเตอร์ไซค์ข้ามจังหวัดได้

คือสื่อเองก็เสนอข่าวกันเยอะมาก
แล้วตัวคนร้ายเองเนี่ยก็จับตาดูสถานการณ์

ต่างนานาเนี่ยแหละเออเพราะฉะนั้นเนี่ย

ตำรวจเองก็ปรับวิธีในการตามล่าเหมือนกัน
แล้วก็ได้หลักฐานในการลงพื้นที่เมื่อวานนี้สิบจุด

แต่หมายถึงว่าตัวคนถ้าสมมุติเราพูดเรา

เขาทิ้งอยู่แล้วเขาไม่เอาไปอยู่แล้วเขานั่งอะไรไปก็ได้ไหม

ริงพี่เขาคุมหน้าคุมตานะ
ขณะที่คนที่ต้องสงสัยเรายังต้องตัดทิ้งไปสองคนแล้ว

ตอนนี้หลายคนแล้ว สามคน สี่คน เออ ผู้ต้องสงสัยที่คาดว่าน่าสงสัยที่ตอนนั้นระบุ

ก็ไม่ไม่ใช่สักคนนึงป่านนี้จะอยู่เหรอแล้วอย่าลืมว่าทองที่เขาได้ไปอะก็ตั้งห้าหกแสน ก็ยังใช้ชีวิตอยู่ได้ถูกต้องไหมล่ะ พี่ทองไปขายเมืองนอกก็ได้ อืม ไม่แต่มันขายไม่ได้ไม่ถ้าขายก็โดนจับสิ ไม่แต่ว่าอย่าลืมนะ

ก่งนะ แล้วที่สำคัญ เก่ง

จำได้ไหมแพะคุณเอกอะ

แล้วก็บอกว่าเขาครั้งหนึ่งเขาเคยไป

ที่แถวลาดพร้าวแล้วก็หนี

แล้วก็จับได้ แล้วที่สำคัญเขาหนี

หรือตำรวจเขาพูดว่าผมพูดอะไรเยอะไม่ได้

ไม่ใช่มีเฉพาะคนไทยดูคนที่เป็นคนร้ายที่เขาไปฆ่า
เขาก็ดูทีวีเขาก็ดูสื่อออนไลน์
เขาก็ดูโซเชียลเขาอาจจะเล่นเฟซบุ๊คเหมือนเราก็ได้ อืม

กบดานอยู่แถวตะเข็บชายแดนป่ะคุณแม่

ครบหนึ่งอาทิตย์เจ็ดวันพอดีเพราะตอนที่เหตุเกิดเกิดวันพฤหัสนะฮะที่เก้า
อาจจะเป็นตำรวจเขาอาจจะรู้แล้วก็ได้แต่ไม่สามารถพูดอะไรได้เยอะเพราะว่าพูดเยอะปุ๊บคนร้ายไหวตัวเพราะเป็นคดีที่แบบว่าคนดูกันทั้งประเทศอะ
แต่ว่าตอนนี้คือแถว
แถวด่านต่างอย่างแม่สาย

เราก็ออกอะอย่างลบบุรีก็ปลาจินบุรี

นั่นแหละปลาจินไงปลาจินบุรีเขาเรียกว่าอะไรนะแถวนั้นพี่หนุ่ม

ก็ปราจีนบุรีที่เขาทางออกเขาเรียกว่า ปอยเป็ด เออ เอ้า ปอยเป็ดเหรอ ก็ไปเล่น

อรัญญประเทศไงก็ปลอยเป็ดไงก็ออกได้
แค่ข้ามไปก็ข้ามพรมแดนแล้ว

ไม่ต้องด่าแม่มันอย่าลืมว่าเขาเดินออกได้เลยแองจี้
เนื่องจากว่าเราไม่ได้เห็นหน้าตาเขาไง ก็ปล่อยผ่านไปเนอะ
มันมันคนกรณีกับไอ้คนที่ฆ่าหลายศพคนนั้นชื่ออะไรนะ
ที่ตอนนั้นข่าวดังที่จับได้บนรถไฟ
สมคิดสมคิดสมคิดนั้นมันเห็นหน้าเห็นตาถูกต้องป่ะ
แต่อันนี้คุมหน้าคุมตาเราก็ได้แต่คาดคณีว่าเขาสูงแค่นี้
ลักษณะขาเขากระเพกกระเพกเรารู้แค่นั้น

เพราะวันนี้ยังไม่มีข้อมูลอะไรคือถ้าเกิดเห็นหน้าก็จบถูกไหมเนาะ
ถูกเพราะฉะนั้นแต่ตำรวจเขาอาจจะรู้แล้วล่ะ
แต่ก็อย่างที่บอกว่าเขาก็พูดอาจจะพูดถูกนะพี่ม้าว่า
จะไปพูดเยอะก็ไม่ได้เพราะเขาก็ดูทีวีเหมือนเรา
เขาก็ติดตามข่าวเหมือนที่เราติดตามข่าวกันนี่แหละ
เดี๋ยวก็จับได้แหละ นะอ้าวสลากกินแบ่งรัฐบาลออกวันที่สิบ
ใช่ไหมแองจี้สิบเจ็ด พรุ่งนี้พรุ่งนี้คุณแม่
เดี๋ยวนี้กลายเป็นที่พูดถึงอย่างมากเมื่อสมาชิกเฟซบุ๊กนะฮะ
แล้วด้านหลังเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยเขียนชื่ออยู่เขียนชื่อนะฮะ
โดยระบุข้อความว่าแบบนี้ก็ได้เหรอ

เตือนว่าเป็นอุทาหรณ์ณสวนตุงแล้วก็โคมจังหวัดเชียงรายเนี่ย
ให้ช่วยซื้อหน่อยช่วยซื้อหน่อยเชื่อซื้อหน่อย
หมดแล้วจะกลับบ้านแล้วขอให้ช่วยซื้อหน่อยสักชุดสองชุดอย่างนี้
เหลืออีกไม่เยอะทางเราก็ช่วยซื้อแบบไม่ได้คิดอะไร
แล้วไงคะพลิกมาดูด้านหลังปุ๊บ

เจอว่าแม่ค้าเนี่ยเขียนชื่อตัวเองพร้อมเบอร์ไว้ด้วยนะ

เบอร์ไว้ด้วยในช่องแบบนี้
สมมุติว่าคนซื้อเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมา
มันก็จะต้องเป็นคดียักยอกกันเกิดขึ้นหรือเปล่า
ก็ไม่รู้อันนี้คือเขาคิดกันไปกันก่อน
ต้องเสียเวลาไปลงบันทึกประจำวันอะพี่
ไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนเดี๋ยวจะโดนข้อหายักยอกทรัพย์ไงถ้าเกิดมันถูก
ถ้าเกิดมันถูกเดี๋ยวคุณจะโดนข้อหายักยอกทรัพย
ซะนะถ้าถามว่าโทรไปถามแม่ค้าไหม
เขาบอกโทรนะถามว่าแม่ค้าตอบว่าไงรู้ไหม
เขียนชื่อเอาไว้เผื่อว่าถ้าคุณถูกรางวัล
จะมาแบ่งรางวัลให้กับคน ซื้อ บ้าง ยังยังไง เอาอี นี่

เหมือนกับว่าถ้าคุณถูกรางวัลเนี่ยก็จะมาแบ่งรางวัลให้กับคนซื้อบ้าง
ทางตำรวจก็แจ้งว่าลงบันทึกประจำวันแล้วนะฮะ
ไม่งั้นเขาสามารถแจ้งความว่ายักยอกทรัพย์ได้นะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เวลาที่คุณจะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลคุณจะซื้อลอตเตอรี่
กรุณาพลิกดูก่อนว่าเขาเขียนชื่อใครหรือเปล่า
อาจจะโดนยักยอกถ้าสมมุติคุณแจ็คพอร์ตถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมาเราก็ไม่รู้กันอีก

ล่าสุดครับ นางสาวทิพย์สุคนนางสาวทิพย์สุคนเนี่ย
ซึ่งมีชื่อปรากฏอยู่หลังสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
เขาก็เปิดเผยเปิดเผยเรื่องที่เกิดขึ้นว่า
มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดตนยอมรับว่าเขียนชื่อไว้หลังสลากกินแบ่ง
ดังกล่าวจริงนะฮะแต่ที่เขียนเนี่ย
เพราะตนซื้อสลากใบดังกล่าวจากพี่สาว
ซึ่งเพิ่งรับสลากมาขายเป็นงวดแรก
นางเพิ่งซื้อรับสลากมาขายงวดแรกเนี่ย
หลังซื้อแล้วจึงเขียนชื่อเอาไว้
แล้วก็ให้พี่สาวเนี่ยเก็บเอาไว้ก่อน
เพราะตนเนี่ยต้องเดินทางไปเวียดนามหนึ่งเดือน

ขายสลากผ่านเฟซบุ๊คด้วยอีกทางหนึ่ง
จะมีคนซื้อแล้วก็ฝากไว้
ก็จะเขียนชื่อด้วยดินสอ
จะเขียนชื่อดินสอไว้หลังสลากก่อน
โดยคิดว่าสลากใบดังกล่าวเนี่ยคงไปปน

นางสาวทิพย์สุคลเนี่ยกล่าวเพิ่มเติมว่า

ก็พบว่ามีคนโทรมาหาตนเอง
แล้วก็บอกอ้าวทำไมมีชื่อปรากฏอยู่หลังสลาก

แต่ผู้ซื้อสลากเนี่ยก็ไม่ยอมนะฮะ
ต้องการจะเอาเลขดังกล่าวพร้อมกับว่านี่

ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้คิดจะโกงใคร

ไม่ใช่อันนี้มันก็เป็นด้วยดินสอมก็เอายังลบได้นะ
คือเขาก็แค่เขียนคืออันนี้คือคนขายเขาก็อธิบายนะ

เลยผู้ขายเขายืนยันเลยนะว่าเขาไม่คิดจะโกงใครสลากใบนั้นเนี่ยไม่คิดว่าจะออกหรอกแต่ก็ไม่อยากให้มันเป็น
เรื่องใหญ่เพราะพี่สาวก็มีอาชีพค้าขายนะฮะหลังจากที่ผู้ซื้อเนี่ยนำไปโพสต์ก็พยายามโทร
ไปหาเพื่อ เจรจาเพราะสลากเนี่ยยังไม่ออกแต่เขาก็ไม่รับไม่รู้จะทำยังไงตอนนี้ก็ให้พี่สาวแจ้งความไว้ก่อนแล้วกันเรา โอเค
ไม่ได้มีเจตนาจะโกงอะไรนี่คือจากผู้ผู้ซื้อที่เขาว่ามา ฮะ ผู้ซื้อหรือผู้ขาย
ผู้ขาย ผู้ขายอ่านี่ผู้ขาย เรื่อง นี่ไงคุณแม่มีอัปเดตจากกองสลากคุณแม่ นี่ค่ะ ไหน บอกว่า นั่นน่ะ ว่าไงว่าไง นู่นนู่นนู่นนู่น นี่คือกองสลากเขาก็บอกว่าชี้นะฮะว่าแม่ค้าเนี่ย
เขียนชื่อหลังสลากเนี่ยห้ามอะไรไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมไม่ได้ผิดกฎหมายครับ
คือวันนี้ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยกล่าวถึงกรณีที่เมื่อกี้เราเล่าข่าวกันไปเนี่ย
ซึ่งผลสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกพรุ่งนี้เพราะวันนี้เป็นวันครูเนาะก็จะออกพรุ่งนี้สิบเจ็ดมกราคมเนี่ย
เลขกลายเป็นเลขดังไปเลยนะ๕๗๕๙๘๓มีโอกาสเหรอแม่ถ้ามันถูกขึ้นมานี่มีเฮนะ๕๗๕๙๘๓เขาซื้อไป๒ใบนะ๕๗๕๕๗๕๙๘๓เออเลขนี้แอบสวยนะ๕๙๘๓เนี่ย
ด้านหลังเนี่ยก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เล่าไปแล้วว่ามีการกรอกชื่อนามสกุลแอนเดนเนี่ยมีเบอร์โทรศัพท์ของผู้ขายอยู่
กรณีดังกล่าวเนี่ยแม่ค้าเขาเขียนแล้วก็ประทับตาแสดงความเป็นเจ้าของไว้แล้วก็ไปจำหน่าย
เขาบอกเลยฮะว่าวันนี้กองสลากเขาออกมาพูดแล้วถือว่า
มีความไม่ไม่ถือว่ามีความผิดทางกฎหมาย

ถูกออกมา ถ้ามันถูกชุดเนี้ยถ้า
สมมุติพี่พี่ขายให้หนุ่มอะสมมุติหนุ่มขายพี่ไป
ผมเขียนชื่อไว้ข้างหลัง โอ้โหอันนี้ก็น่ากลัวนะ
ถูกป่ะคือแล้วถ้าเกิดว่าคุณจะติ๊กว่าเป็นชื่อของคุณจริงๆอะคุณมดดำ
ตรงนั้นมันเป็นสำหรับช่องที่เป็นเจ้าของเขาเขียน
แต่นางก็ยืนยันว่านางไม่คิดจะโกงใครแล้วนางก็ไปรับจากพี่สาวมาขายอันแรก

คือดูดีเขาบอกนางเขียนด้วยดินสอจริงหรือเปล่า

นี่แต่ด้วยดินสอหรือด้วยอะไรก็ไม่รู้ไง

ถ้าเกิดว่าไปคือการที่ขายมันเขียนตรงนั้นไม่ได้
เขาโทรศัพท์หลังจากที่คนซื้อคนซื้อ
คนซื้อโทรไปหาเขาก่อนด้วย

แล้วเขาก็บอกว่าคนซื้อโทรไปหาเขา
แล้วตัวเขาเองอะคนแม่ค้าที่ขายก็บอกอ๋อ
เขียนไว้อย่างนั้นเพราะว่าเกิดว่าถูกถูกสลากเนี่ย
เผื่อว่าคนที่ซื้อไว้ จะมาแบ่งให้เขา จะมาแบ่งให้

เข้าบ้าน เออเพราะตอนหลังพอเป็นข่าวขึ้นมาก็ถึงได้ไปสัมภาษณ์

คนขายก็เลยแก้บอกว่าไม่ใช่เขาไม่ต้องการจะโกง

เอาเผื่อเขาจะแบ่งให้เราบ้าง

มีจิตใจที่ดีที่จะแบ่งให้ว่าได้โชคจากฉันอย่างนี้เหรอคะ

ทางผู้ผู้ขายเขาก็บอกว่าเขาเป็นแบบเป็นเป็นงวดแรก
ที่เขาเอามาขายปกติพี่สาวนางขายอยู่

จริงก็อย่างคุณมดดำบอกใครก็ตามแต่ที่ซื้อไปก็ต้องดูพลิกดูหน่อย
เท่านั้นเอง ก็ลบสิก็ไม่จำเป็นต้องเขียน
ก็เนี่ยเห็นไหมสรุปซื้อไปสองใบใบละแปดสิบบาทเต็มที่ก็ร้อยหนึ่ง

ก็ไม่ต้องเขียนเราก็นอกจากถ้าเขียนแล้ว ออกขึ้นมาล่ะ
ก็ถ้าออกก็ก็ไม่รู้ไง ไม่แต่คุณแม่แต่เลขเนี้ยวันนั้นคุณแม่ก็พูดนะ
ยังลบสิมันเป็นดินสอยังลบลบก็ลบไปเลย
คุณแม่แต่เลขสวยแล้วเนี่ยวันนั้นคุณแม่พูดเลขนี้เลย
แต่มันจะถูกถ้าพรุ่งนี้ถูกก็ติดตามกัน
ไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสดกันอยู่แล้วผลสลากกินแบ่ง
ถ้าออกมีเฮ
มีเฮคือเจ้าของก็บอกว่าฉันซื้อ ถ้าออก มีเฮ ตอนนี้วิ่งไปซื้อ
กันวินาศเลยนี่ ไม่มีแล้วเขาน่าจะหมดแล้วคุณแม่ หมดไปแล้วมั้ง
แล้วไปซื้อที่เชียงรายเนาะว่ากันไป
แล้วช่วงนี้รางวัลใหญ่เนี่ยอยู่ทางเหนือด้วยนะคุณแม่

ใช่ตั้งแต่งวดแล้วที่อยู่ที่เชียงใหม่

ที่แล้วที่คุณแม่อ่านที่เป็นนักท่องเที่ยวอยู่ชนบุรี

ที่ว่าตอนแรกจะเอาห้าใบแล้วก็แบ่งขายกัน

เขาแบ่งเพื่อนตอนที่เขาถูกแล้วด้วยใช่ไหม ใช่ไหมตอนนั้นอะ อ้าวคุณ เหมาะ กับคุณ ใช่ อีกเรื่องหนึ่งเรื่อง นี้นะ ดิฉันว่าคุณต้องระวังทั้งสองคน เพราะคุณก็สัม ทำไมครับ
กับมันมาด้วยเช่นกันเรื่องของฟิลเลอร์ฉีด ฉีดแล้วจมูกเน่า ไอ้ที่พี่ที่พี่ต้มแล้วกรอกกินนะนะ

ไม่ได้ห้ามฉีดตาฟังอันนี้ก่อนดีกว่า
เพื่อที่จะเตือนคนที่รักสวยรักงาม
เกี่ยวกับการทำศัลยกรรมโดยการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
มีคนฉีดฟิลเลอร์ที่จมูกเพิ่ม เพื่อจะเสริมดั้งเนี่ย
แล้วเกิดอาการติดเชื้อจนตาบอดไปแล้วสองรายแล้วก็ มีข่าวอีกนะคะว่า
ยังมีคนเนี่ยตาเกือบบอดเนี่ยอีกประมาณสิบสี่ราย นอกจากนี้เนี่ย
ยังมีคนติดเชื้อบริเวณแก้มจากการใช้ซิลิโคนปลอมอีกจำนวน ยี่สิบห้า ราย
ซึ่งจะต้องไปทำการรักษาดูดออกด้วยการผ่าตัด
อยากจะเตือนว่าอย่างนี้นะคะในปัจจุบันเนี่ยฟิลเลอร์
หรือว่าสารเติมเต็มของปลอมเนี่ยเป็นจำนวนมากเนี่ยนะคะ
เนื่องจากของจริงมีราคาที่แพง
หากนำไปใช้เนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะ
หากใครต้องการที่จะทำเนี่ยต้องเลือกนะฮะในร้านที่ได้มาตรฐานนะ
เพราะว่าคนธรรมดาเนี่ยจะไม่สามารถแยกแยะของจริงแล้วก็ของปลอมได้
เพราะว่าทั้งของจริงและของปลอมนั้นนะคะมันเหมือนกันมากๆเลย
การที่จะสั่งฟิลเลอร์เนี่ยมันจะต้องแบบว่าแพทย์เท่านั้นเนี่ยจะเป็นผู้สั่ง
แล้วก็ทางบริษัทเนี่ยที่จำหน่าย ก็จะทำการตรวจสอบข้อมูลของคนใช้ก่อนจำหน่ายเนี่ย
เพื่อที่จะให้เกิดความปลอดภัยก็ไม่ควรที่จะเอาชีวิตเนี่ยไป เสี่ยงกับคน ที่ลักลอบเนี่ย อืม จริง
ทำเองโดยที่เป็นพวกแบบเหมือนหมอกระเป๋าใช่ไหม ในลักษณะแบบนั้นอะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อันตรายมาก
เลอร์ของแท้ที่สั่งจากบริษัทนำเข้าอย่างถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย
บางทีนะมันยังมีการยัดไส้นะเอาของปลอมเนี่ยปะปนมาด้วยเลยซ้ำ
โดยต้นทุนจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าฟิลเลอร์เนี่ยหนึ่งหลอด
เนี่ยนะท่านก็หนึ่งหลอดแล้วเนี่ยพร้อมที่จะแบบว่าเอาเข็มเนี่ยใส่เข้าไปปั๊บก็ฉีดได้เลยเนี่ยนะ
หนึ่งหลอดเนี่ยมันจะตกประมาณจริงหมื่นห้า

ถ้าสมมุติว่าคุณไปฉีดทีเนี่ยก็คงจะฉีดประมาณสองหมื่นบาท
รวมค่ากู๊ดวิลของหมอด้วยนะ แล้วการที่มีสถานที่เนี่ยนะคะรับทำไอ้พวก
ราคา หลักพันเข็มละ เจ็ดพัน เก้าพัน เนี่ยมันคงจะเป็นไปไม่ได้เพราะต้นทุนมันก็เป็นหมื่น
จะไปเสริมจมูกคืออย่างนี้มันอาจจะพลาดได้เพราะว่าอะไรเวลาเวลาคนที่ฉีด

ไม่ว่าจะฉีดแบบว่าตรงบริเวณร่องแก้ม

มันจะมีเส้นเลือดใหญ่นี่มันจะพาด
พาดเนี่ยจากนี้แล้วมันจะขึ้นไปนี่เลย
งั้นเวลาพอมันตาบอดเนี่ยหรือตายได้นะ

มันพลาดเนี่ยเข้าไปอุดตันเส้นเลือดใหญ่
ตาก็บอดใช่ตาก็บอดหรือตายได้เลย

คุณคะที่ฉันจะบอกว่าในห้าง

ขนศพออกมาหลังเที่ยงคืนไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะ

อันนี้เรื่องจริงตาบอดเองก็เยอะนะ

ที่ไม่ฟ้องร้องเพราะว่าเขาเอาเงินอุดเลย
จริง ให้ ไปเลยล้านหนึ่ง อ่า แล้วอย่างพี่ม้า ทำยังไงต้องเลือกหมอใช่ไหม

พี่หนุ่มวันนี้คลินิกมันเยอะ

แต่หมอคุณโอเคใช่ไหม หมอฉันดีสิ

ไม่ใช่ของฉันมีเพื่อนฉันเป็นหมอหมด

เพื่อนเพื่อนฉันเป็นหมอหมดอีบ้า

ตัวคุณแม่ฉีดของจริงแต่ลูกสาวคุณแม่ทั้งหลายนะ

ลูกสาวที่อยู่ในช่องคุณในค่ายคุณแม่น่ะ
เขาพยายามที่จะแบบว่าเอาเอาราคาเป็นที่ตั้งไง

ก็นี่ไงที่ดาราเกือบไปแล้วหนึ่งคนคุณแม่
ที่อยู่คอนโดแถวตรงพระรามเก้าเนี่ยนัด
นี่เป็นอย่างนี้ ใช่ จริงเหรอ?
นัดไปฉีดกับคุณแม่แล้วก็ไม่มีห้องไงฉีด
รู้ป่ะรู้ว่ามันจะเป็นยี่ห้ออะไรอะ
มันก็สามารถที่จะเอาตัวที่มาแก้

ละลายมันอะ แล้วมันละออกทันทีฉีดปั๊บแล้วมันละลายออกทันที เหมือนตอนนี้คือกลายกลายเป็นว่าฟิลเลอร์ที่
พอสมควรแล้วก็รู้รู้ว่าคนไปฉีดฟิลเลอร์ตอนนี้คือใต้ตาซะส่วน

อย่างคุณแม่ปีนึงต้องฉีดกี่ครั้ง?

ก็หกแปดหกเดือนแปดเดือน

หนูว่ามันกลายเป็นดื้อโบท็อกไปแล้วพี่
ไม่แต่จริงนะแบบพอฉีดไปบ่อย

พอมันฉีดแป๊บเดียวมันจะหายมันจะคลายอะไร เมื่อก่อนเนี่ยโบท็อกเราฉีดครั้งแรกๆอะมันอยู่ได้เป็น อ๋อหนุ่ม หนุ่มอยากแอปรำคาญ คุณจะใช้คำว่าเราสิฮะ อีตัวที่อีตัวที่ต้มน้ำดื่มกินนี่ก็แก รุ่นหนุ่มเปิดคลินิกเองได้อะ ของผมปีละครั้ง อะ เพราะนั้นคุณยังไม่ดื้อแต่อย่าง
ไม่ฉีดสักสองเดือนโอ้โหเขานึกว่ารองประธานสภามานั่งจัดข่าวใส่ไข่ได้
เข้าใจป่ะ คือคุณจะบอกเป็นท่านสุชาติตันเจริญ เป็นพ่อ ตอนนี้มีคนบอกสิว่าคุณมดดำเหมือนคุณพ่อมากเลยค่ะ
ก็ใช่ไงถ้าอย่างนี้ตอนนี้หมอก็สั่งให้หยุดเว้ย หมอสั่งให้หยุดสามเดือน

แล้วก็ต้องเปลี่ยนตัวพี่เวลาที่ฉีดมากมันดื้อ
นี่ไปเกาหลีเนี่ยไปฉีดอย่างอื่นแทน
ก็
เนี่ยมันฉีดแล้วมันดื้อแล้วต้องไปฉีดอย่างอื่นแทน

เห็นวิ่งหนีอยู่นี่วิ่งหนีเขาทำอะไรกัน

อย่างช่วงเนี้ยฉีดไม่ได้แล้วอืม

มันไม่คุณคิดไปเอง

ไม่หรอกที่นางไปทำบ่อยเพราะนางคือคลินิกคือ

คือนึกออกป่ะ คือคลินิกก็ spoil ได้ไง ใช่คือหมอ
หมอคงพูดอะไรไม่ได้แล้ว จัดให้เลยครับ จัดให้หมดแล้วทำให้ฟรีด้วย เออเออเออปากสิหนุ่มอย่าปากเก่งได้ไหม
แล้วนางก็ไปทำเต็มที่อยู่แล้วไงคือหมอสปอยด้วยไง
หมอเขาไม่สปอยหรือไปบังคับเขา พี่หนูไม่ค่อยได้ทำแล้วนะ
คือส่วนใหญ่ก็คือมีเพื่อนเพื่อนก็เหมือนกับพี่มีเพื่อนเป็นหมออะ
แต่พี่ไม่ดื้อกับหมอ อ๋อมาก็มาตลกเลยไง
ประเด็นคือม้าถลกหนูยังไม่ถึงเวลาถลกไง
อะไร อีกหน่อยก็เนี่ยกินข้าวอย่างเนี้ยงับงับงับงับปากอย่างเงี้ยปั๊บปั๊บปั๊บ
ปากดีเราอะ นั่นเนี่ยยังไม่ได้จัดการนะฉันไม่อยู่ที่พูดแบบว่า
เอ้าไปดูอีกเรื่องหนึ่งอมหิตเกินมนุษย์นะครับ
ปาดคอหมาดำเอาถาดรองเลือดทำพิธีล้างอาถรรพ์เขาบอกหมาแล้วเกือบตายเลยนะ
คือเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาได้รับเรื่องร้องเรียน
จากชาวบ้านชุมชนบ้านแหลมชะบังเก่า ที่หมู่สามตำบลทุ่งสุขานะฮะ
อยู่ที่ศรีราชาชนบุรี
บอกมีคนร้ายไปก่อเหตุนะฮะปาดคอหมาดำภายในชุมชน
แล้วก็นำเอาถาดไปรองเลือด
ส่งผลสุนัขตัวดังกล่าวนั้น
ไปให้คุณหมอได้ดูด้วยนะปรากฏหมอเนี่ยเขาพาหมอมาไหม

หมอบอกหมาตัวนี้เกือบจะตายอยู่แล้ว

ชาวบ้านชาวช่องเท่านั้นเนี่ยหดหูใจนะครับกับการกระทำแบบนี้
ที่เกิดเหตุนะครับก็อยู่บริเวณซุ้มชมรมตกปลาบ้านแหลมชะบังริมชายทะเล
ไปพบนายยุทธนาจันรือวัดอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี
ก็พาผู้สื่อข่าวไปชี้จุดเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นเสาไม้ค้ำยันหลังคาซุ้มชมรมตกปลา
ไปพบเชือกไนล่อนสีขาวผูกติดอยู่ใกล้กับนะฮะใกล้ๆกันนะฮะไปพบถาดสแตนเลสนะครับมีคราบเลือดนั้นติดอยู่
หลังจากนั้นชาวบ้านนะครับก็พาเข้าไปตรวจสอบสุนัขตัวดังกล่าว
ชื่อว่าแม่โอเลี้ยงเพราะเป็นเพศเมีย
อายุแค่ปีเดียวเองครับสีดำขลับเลยนะฮะ
มีบาดแผลชะกันอย่างหนักบริเวณคอข้างขวา
โดยชาวบ้านนะครับได้ช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้น

จากการสอบถามนายุทธนาก็กล่าวนะครับว่า
เมื่อวันที่สิบสี่มกราที่ผ่านมาตนเองนั้น มานั่งที่ชมรมแห่งนี้นะครับ
ปรากฏว่าเห็นถาดสแตนเลสดังกล่าวนั้น
ตนเองก็คิดว่าเอ๊ะใครมาทาสีอะไรตรงนี้
หลังจากนั้นมีชาวบ้านอีกคนนึงครับที่จะมาให้ข้าวสุนัขกิน
ก็เรียกสุนัขไม่นานนักโอเลี้ยงวิ่งออกมากินข้าวนะครับ
พร้อมกับเชือกคล้องคอแล้วก็มีบาดแผลชะกันที่บริเวณลำคอด้วย
ตนและชาวบ้านเนี่ยจึงคาดว่าโอเลี้ยงน่าจะถูกคนร้าย
นั้นใช้อาวุธมีดปาดคอแล้วก็นำเลือดสุนัขดำ
ไปทำพิธีอะไรบางอย่างหรือว่าล้างอาถรรพ์มนต์ดำ
อะไรตามความเชื่ออย่างไรก็ตามนะครับ
ไม่น่าจะลงมือก่อเหตุแบบนี้เลยเพราะถือว่าเป็นการกระทำที่อำมหิตเกินคนจริงๆ
ทั้งนี้ชาวบ้านได้ช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้นสุนัขแล้ว
หลังจากนี้นะครับตนเองก็ขอให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนั้น
ช่วยนำโอเลี้ยงไปรักษาต่อเนื่องด้วยนะ
เนี่ยนะเกรงว่าเดี๋ยวบาดแผลมันจะติดเชื้อนี่หิวน้ำนะลูก

ก็ดีขึ้นก็ยังไม่ทันจะตายพี่

ตอนนี้เขาค่อยดูแลกันไปคุณแม่บ้าก็ไม่ไป

วันเศรษฐกิจแห่งชาติแน่นอนอะไรครับแน่นอน

เขาบอกว่าคนคนนี้เหมือนสแตมมากเลย

บอกตกใจบอกที่บ้านบอกคุณแม่กรี๊ดการ์ดใหญ่เลยบอก

วันนี้เลขห้าหนึ่งโผล่ขึ้นมาที่อุดรธานีฮะ

เข้าฝันปรากฏไปออกที่เดี๋ยวเราจะต้องอ่านข่าว

ช่อนคุณแม่ ปลาช่อนปีเกล็ดแบบว่าเหมือนแบบว่า ชาแนล ดอกกุหลาบ เหมือนดอกคามีเลียชาแนล ปลาช่อนมีเกล็ด

แนลขึ้นมาอีก จริง เดี๋ยวกลับมาครับ เอาละครับสำหรับคุณเรนิโกะมิสเตอร์พี นะฮะใน Twitter นะครับคุณส่งข้อมูลเข้ามาให้เราถูกใจมาก

เป็นข้อความใน Twitter นะครับแล้วก็แฮชแท็กมาที่ข่าวใส่ไข่

พอดีเราเข้าไปไปไป search คำว่าข่าวใส่ไข่แล้วเจออันนี้พอดี
เขาเพิ่งส่งมาไม่นานนี้นะครับไม่กี่นาที
เขาบอกดูข่าวใส่ไข่ช่องไทยรัฐทีวี

ฟิลเลอร์เนี่ยฉีดเข้าจมูกตาบอดมาหลายรายแล้ว

ดูแล้วเนี่ยเหมือนเห็นสามผลงาน

เหมือนเห็นผลงานของหมอสามคลินิก

แล้วก็อาจารย์สอนฉีดฟิลเลอร์โบท็อก
ผมผมชอบมาก

จะปรึกษาช่องแล้วใช่ไหม ถามแล้วถามแล้วเมื่อกี้บอกแล้ว ให้คุณพี่หนุ่มบอกนิดนึงว่าให้

ต่อไปทางแฟนเพจนะครับของทางทาง ข่าวใส่ไข่ อ๋อนี่ไงชื่อคุณเรนิโกะใช่ไหมคะ เรนิโกะว่ะ

ได้รู้มุมมองชีวิตดีมากเลย

บ้านแล้วเก็บหนังสือทิ้งฉันเห็นตอนฉันสัมภาษณ์สัมภาษณ์แพลวเมื่อประมาณสักสิบห้า

จริงฉันรู้สึกเดี๋ยวฉันจะเอาหนังสือเล่มนั้นไหม

อ้าวเราอ๋อเธอกินนมเลยเหรอ

กินแล้ว หนุ่มกินแล้วเพื่อนเยอะเพื่อน

เพราะฉะนั้นฉันอยากให้เธอทั้งตะก้าเนี่ยเอากลับไปเลยฮานามิชุดนี้

วันนี้พี่หนุ่มต้องกินเยอะหน่อยนะคะวันนี้เพื่อนเยอะจริง

เราไปกันที่อุดรธานีฮะ
อุดรธานีเนี่ยนะครับซึ่งร้านนี้เป็นร้านกฤษณาพันไม้
หลังตลาดรังสินาเนี่ยนะฮะอยู่ที่อุดรธานีเนี่ย
เขาบอกความแปลกก็ขายต้นไม้ทั่วไปนี่แหละ
ซึ่งความแปลกคือต้นหมากเหลืองประหลาดฮะ
ได้แตกหน่อที่โคนต้นลักษณะอุดรปุ๊บอุ้ย

นะฮะเหมือนกับคล้ายหงอนพญานาค
ที่มาให้โชคราบเลขแปดหนึ่งเนี่ย
ทำให้เจ้าของในร้านแล้วก็คนในครอบครัวเนี่ยนะครับ
แต่ชาวบ้านลูกค้าที่มาซื้อต้นไม้เนี่ย เชื่อไหมว่าคนอ๋อเขาบอกนี่เป็นพญานาคเลยคุณหนุ่ม อะอุ้ยอุ้ยหนุ่มอุ้ยแล้วอุ้ยมาเลย อืมนี่ไง นี่ไงอุ้ย นี่อะไรอะต้นคะน้าเหรอ ฮะ อะไรคะ เขาบอกงวดที่แล้ว แปดหนึ่งเขาถูกกันไปหมดเลย ไม่

ที่แล้วอยู่ดีเขาก็ให้เลขแปดหนึ่งแปดหนึ่งเนี่ยคนที่มาซื้อต้นไม้อยู่เจ้าของ
บ้านลูกเจ้าของบ้านถูกกันทั่วหน้าปรากฏเมื่อถูกปุ๊บน้ำเขียว
น้ำแดงใส่มาเป็นชุดมาให้กันหน่อย นะฮะเป็น ให้น้ำแดง
เครื่องเส้นไหว้แต่ที่สะดุดตาคือกระถางต้นหมากเนี่ยแหละคือสวยงามสดใสสามสีเนี่ย
รวมทั้ง มีลำต้นคุณสังเกต

คุณหนุ่ม ผ้าสามสีสามศอกมายังฮะ มาแล้ว

เห็นพวงมาลัยไหม นั่นไง อ่านี่ เห็นไหม

เจ้าของร้านเปิดเผยว่าก่อนวันพระที่ผ่านมา

ฝันว่าเห็นผู้ชายชาลา
เดินมายื่นธนบัตรฉบับ

แล้วยังไงแล้วยังไง แล้วฉบับละยี่สิบบาทอีกหนึ่งใบ
รวมเป็น ตอนแรกตัวเองปฏิเสธไม่รับ

แต่ชายชะลาในฝันบอกรับไว้ซะ

ตนจึงยื่นมือไปรับ
สะดุ้งตื่น สะดุ้ง ตื่น เธอ ทำไมสะดุ้งทำไมสะดุ้ง ทำไม

แหมถ้าเช้าจะนอนต่อก็ต้องกินบ้านกินเมืองแล้ว
ปรากฏว่าสะดุ้งตื่นขึ้นมาวันฝันเป็นวันโกน
ตื่นมาก็ต้องเป็นวันพระ

ตัวเองจึงพากันไปจุดทูบเก้าดอกกราบไหว้

เดี๋ยวก่อนเมื่อไหร่เลขจะมาทีเนี่ย
ผมฟังมันตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อคืนจนกระทั่งตื่นมาเช้าแล้ว นะฮะ
แล้วก็สิ่งที่ต้องฟังก่อนเขาทำอะไรกับต้นไม้

ก็เห็นแบบโอ้โหก็นอนตั้งแต่เมื่อคืนยันเช้า

เปลี่ยนผ้าให้ท่านใหญ่เป็นกระถาง

ซึ่งทราบข่าวว่าตนเนี่ยถูกรางวัลเชื่อหรือไม่ว่าต้นนี้ให้เลขเข้ามา
ถ่ายภาพต้นหมากอยู่ดีๆ ปรากฏเลข ทำไม โอ้โหคุณก็ต้องทำขนาดเป็นเลข อะไร ปรากฏเลขหนึ่งห้าหรือถ้ามองกลับกลับกันเป็นห้า
ไหน ไหนวะดูไหนวะเนี่ย ไหนหนึ่งห้าห้าหนึ่ง นี่ไงเลขห้านี่คุณแม่นี่ไง
ตัวเหลืองใช่ไหมคือห้า หนึ่งอยู่ไหน แล้วหนึ่งแล้วเธอ หนึ่งหาไม่เจอแม่
ฉันไม่รู้เขาบอกเห็นเป็นหนึ่งห้าห้าหนึ่งซึ่งทุกคนก็เห็นตรงกันส่วนสามีกับลูกเขยน่ะปรากฏเห็นต่าง
ทำไม เห็นเป็นอะไร สามีกับลูกเขย ต่างเป็นเห็นเป็นหนึ่งหนึ่งห้าบ้างเห็นเป็นหนึ่งห้าสองบ้างเห็นเป็นสี่หนึ่งห้าบ้าง
ซึ่งก็ได้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเก็บไว้หมดแล้วเมื่อกี้ที่เขาโชว์
นี่มันเกือบจะทุกเบอร์แล้วนะเนี่ย นี่ดูดูแล้วเหมือนศูนย์หนึ่งหนึ่งไหม นี่ไงเนี่ยอันนี้ นั่นไปกันใหญ่เนี่ยศูนย์หนึ่งหนึ่งขึ้นมา
เป็นกลมก็เป็นศูนย์แล้วก็ต่อไปก็เป็นหนึ่งแล้วก็หนึ่ง เจ้าของเขาฝากบอกอะไรกันไหม
ไม่รู้ครับ นั่นไง เป็นความเชื่อส่วนบุคคล อย่าเชื่อเขาเยอะ แต่ครอบครัวเป็นคนอุดร
นาคมาให้โชคให้ลาบ นี่ไงแต่อย่าให้หมอปลาไปเห็นนะ

ไปต่อฮะคุณหนุ่ม ไปต่อ ไปไหนอีกแล้วครับ
อะไรอะ เลขเด็ดเกลี้ยงแผง

เขาบอกว่านับหมื่นคนนั้นร่วมอะไรนะครับ
วันครบรอบละสังขารเกจิดังหลวงพ่อเกษมเขมโก

สถานปฏิบัติธรรมของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ
ที่ลำปางนะครับก็มีศิษยานุสิตหลวงพ่อเกษมเข็มโกนั้น
พร้อมด้วยนางสุภาพรตรีวัฒนวงศ์นะครับ
รักษาการประธานมูลนิธิหลวงพ่อเกษม
ก็ร่วมกันจัดงานครบรอบ ยี่สิบสี่ ปีครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งเป็นวันละสังขารของอริยสงฆ์

โดยมีพระราชธรรมลังกา

เป็นเจ้าอาวาสวัดบุญยวาสวรวิหาร
ที่ลำปางนะครับเป็นประธานฝ่ายสงฆ์

เข้าร่วมงานรอรับสิ่งของนะฮะ

ยังมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนที่ดีนะครับ
แต่ว่ายากจนทุนละ สามพัน บาท
รวมทั้งหมด แปดสิบสี่ ทุน
ซึ่งเท่ากับอายุของหลวงพ่อนะฮะ
ซึ่งตอนนั้นหลวงพ่อละสังขาร

ต่างพากันหาซื้อเลขหนึ่งห้าครับ
ซึ่งเป็นวันที่หลวงพ่อนั้นละสังขาร
แล้วก็ยังมีเลขห้าสามเก้านะครับ
แล้วก็เลขปีพศ๒๕๖.

แล้วก็มีเลขวันที่เกิดคือยี่สิบแปดนะฮะ
ก็เรียกว่าเลขวันครบรอบก็

วันละสังขารยี่สิบสี่ปีก็ซื้อนะครับ
แล้วก็เลขสิริรวมอายุร้อยแปดปีนี่ก็ซื้อ คือ
บอกว่าแผงลอตเตอรี่ประมาณสักสามสิบแผงนะฮะ

ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยสามสิบแผง
พร้อมทั้งเลขแปดสี่ซึ่งเป็นเลขของอายุหลวงพ่อเกษมนะฮะ

รวมถึงเลขสี่ห้าห้าก็คือปีเกิดสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้าของหลวงพ่อด้วย

มันเยอะใช่ไหม

เขามาขายกันนะคนไปซื้อใบเดียวร้อยหนึ่งนะ

ในระหว่างนี้รอคือฮาปลาช่อนกัน

อ๋อหนูรู้แล้วว่าเลขเก้าแปดสามมาจากไหน

อ๋อ รถออดี้เขาน่ะ
ตกใจอันนี้ที่คุณพระดำถาม

เนี่ยหนูว่าเห็นเลขนี้ที่ไหน

ถ้าสมมุติมันออกขึ้นมาจะหัวเราะให้จริง

ถูกต้องที่ไปเขียนชื่อข้างหลังอะไรอย่างนี้

เห็นนางเม้นว่าถ้าถูกรางวัลกูไม่ยอมจบไปไปจบที่ศาลว่ะ

อันนี้ไม่แน่ใจตำรวจไปหรือเปล่าหรือว่าใครไปคุยหรืออะไรยังไงหรือนักข่าวก็ไม่รู้
งวดแรกเขาเพิ่งมาขายลอตเตอรี่เขาก็เลยสลักไว้กลัวสลับกันพี่น้อง
ปรากฏนางไปโพสต์เฟซบุ๊คเขาว่ากันว่านะนางไปโพสต์เฟซบุ๊คว่า
ถ้าถูก ก็ต้อง ไม่ยอมจบ ที่ศาล ไม่ยอมจบ นางไม่จบ
นางว่าอย่างนั้นว่ะ คืออะไร ก็จะเขียนไปทำไมก็น่าจะมีพิรุธอยู่แล้วนะ
ก็ลบของนางทิ้งแล้วกันเนอะคือถ้าสมมุติคนไม่ได้ดูอะ
มันก็อาจจะแบบถ้าถูกนี่ขนาดยังไม่ถูกเลย
ก็เรื่องเยอะมากเลยนะจะทงจะถูกมาเลย
ปลาช่อนเหมาะกับคุณมากเลย จริงยิ่งใกล้วันออกเนี่ยนะ
มันมีบรรดานักเสี่ยงโชคนะไม่ว่าจะเป็นพวกตัวเลขเสาะแสวงหานะ
กันเยอะแยะมากมายอย่างที่เราได้ฟังกันไปอย่างนี้แหละค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นต้นตะเคียนจอมปลวกต้นมากอะไรต่ออะไร
มาดูปลาช่อนของเรากัน บ้าง สวยแม่
ปลาช่อนเนี่ยดูดิ นี่เขาทอดแล้วเหรอ?
ยัง บ้า อ้าวแล้วทำไมเป็นมันเป็น
เกล็ดเขาเป็นอย่างนี้เกล็ดตรงหัวของปลาช่อน
เหมือนหงอนไก่เลยอะใช่ก็ควรจะเลี้ยงไว้เนอะถ้า
เหมือนดอกไม้เหมือนกลีบดอกไม้อะ

ไม่รู้อะ มดดำเคย มดดำเคยเห็นหัวแบบนี้ไหม ไม่รู้เนี่ย

เดียวกัน แต่ฉันไม่ได้ลึกซึ้งอย่างแก

แต่แปลกอยู่ตรงที่ว่าตรงหัวเขาเนี่ยนะ

ซึ่งก็แบบเรียงกันซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากเลย

เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเคยเห็นบอกพี่พี่น้องเอ้ยหัวแบบนี้
ไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่หัวเนียนเนอะปลาช่อนมันต้องหัวเนียน
มันเนียนมันจะไม่ใช่แต่สวยนะอย่างนี้ ใช่เอางี้ดีกว่า
เขาไม่มีตัวเลขแต่เรานับเกล็ดกันไหม ว่ามีกี่เกล็ด บ้า
ถ้านับเกรดมันนับไม่ได้ ผมว่าเขาไม่สบาย
อ๋อเหรอ เขาก็คงจะเป็นแบบว่า ป่วย เนี่ยฮะ เออผมว่าเขาป่วย
ยีนมันคงแบบพิเลนอะนึกออกป่ะ เขาป่วยเหรอพี่หนุ่ม
ว่าเขาป่วยเป็นอาจจะเป็นโรคแบบเป็นโรคติดเชื้อหรืออะไรอย่างนี้
ขอซูมเข้าอีกหน่อยได้ไหมคุณแม่เหมือนจะมีนะ ตรงเกตตรงกลางอะ
อะไรขึ้นมาตัวเดียวไปซื้อเลขสาม สามแล้วก็กลม
กลมศูนย์ไง สามศูนย์ศูนย์สาม
คุณแม่มองหัวปลาช่อนเป็นอย่างอื่นไปแล้วไงคุณแม่มีจินตนาการเป็นอย่างอื่นแล้ว นั่นนั่นนั่น

เราต้องมีเพื่อนไว้บ้างเนาะ แล้วกลับมา อ้าวก๊อฟพิชยาหัวใจเป็นสีชมพู ชมพู พัชยะ
ก็พิชยาหัวใจเป็นสีชมพู
พิชยะเนี่ยออกมายอมรับว่าหัวใจเนี่ยไม่ว่างแล้วเพราะว่านี่ดูรูปนี้สก่อน
จะเริ่มคบแล้วก็ดูใจกับสาวนอกวงการ

จนแฟนหลายคนเนี่ยแอบเรียกร้องเบาว่าแม้อยากเห็นภาพหวานบ้างจังเลย
ล่าสุดหนุ่มก๊อฟเขาก็เลยจัดซะให้เลย
นี่ดูเอาซะเป็นภาพคู่กับแฟนสาวนะครั้งแรกเลยค่ะ
หลังจากที่คบกันมาได้เกือบปีแล้ว
ใช่ปีกว่าใช่แม้จะไม่มีแคปชั่นใดเนาะ
แต่ว่าก็รู้นะฮะว่าเจ้าตัวเนี่ยแฮปปี้สุดๆดูหน้าสิยิ้มสไตล์หยีไปถึงขนาดนั้นเลยทีเดียว
คุณเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่แก่นะไอ้ก๊อฟเนี่ย
ยังอายุไม่เท่าไหร่มันจะแก่ได้ไง
จะสามแล้วนะ โอ้ยสามยังโอ้โหตอนสามฉันยิ่งพาวพริ้งเลยนะ นี่ส่วนสาวส่วนแฟนสาว
เนี่ยนะฮะก็หน้าตาน่ารักน่ารักนะคะดู happy ดีนะคะอะลักกี้ต้อนรับปีสองพันยี่สิบกันเลยทีเดียว
อ๋อช่างผมประจำตัวคุณแม่ตอนนี้อาจารย์กล้องก็เคยทำผมก๊อปไหมป่ะ
สมัยนู้นตั้งแต่อัลบั้มแรกเลยอะ

ไม่เมื่อก่อนเขาต้องใช้ทั้งรวมติดกันนี้ก็ทำรวมกันหมดอยู่แล้วอะ

แต่ก๊อฟเป็นคนที่แบบว่าเวลารักแล้วมันจะแบบว่าโรแมนติก

เด็กน่ารักอยู่ไอ้ก๊อฟแล้วโลกสดใส

เอาเขาเป็นแฟนกันแล้วไม่ใช่เหรอ ฮะ ใช่ค่ะ

เตือนสติคนอย่าหลงละเริงกับชื่อเสียง
มันทำร้ายคนได้เขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
หลายคนได้อ่านถึงก็เรียกว่าต้องเกิดความถามว่าเอ๊ะเอ๊ะขึ้นในใจนะครับกับตลกคนดังอย่างแจ๊สชวนชื่น
มีชื่อเสียงบางคนยังไม่รู้ยังคงหลงระเริงจนลืมคำว่าเกิดแก่เจ็บตาย
คุณจะเลือกให้คนเห็นว่า
กว่าคุณจะมาถึงวันนี้ได้เพื่อ

ให้คนที่ชอบขอบคุณให้เขา

ไม่ใช่แค่คุณเนี่ยเป็นคนที่ออกทีวี

คนเหมือนกันจำไว้ฝันดีครับ

กูก็ไม่รู้ แจ๊ดว่าใครว่า
เอ้ยแจ๊ดไม่ต้องมาด่าพี่ขนาดนั้นก็ได้นะ

คนมีชื่อเสียงบางคนยังไม่รู้
ยังคงหลงละเริงจนลืมคำว่าเกิดแก่เจ็บตาย
คุณเลือกให้คนเห็นว่ากว่าคุณจะมาวันนี้ได้

ให้เขาเดินหน้ากับความจริง

แล้วคิดว่าคุณเหนือกว่าใคร อืม

ฉันรู้ ทำไมแจ๊ดมาตีกับใครอะ

ก็ได้เอางี้ดีกว่าก่อนจะลาจากกัน
ไปดูภาพน้องมะลิเนี่ยเต้น

เออ เออ

อะ

เศรษฐีใหม่เกิดขึ้นเป็นแฟนข่าวใส่ไข่เลย

ไปแล้วครับสวัสดีครับ